เย้ เฮ้ย

เฮนเดอร์สันกู ไม่รู้ มึงไม่ใช้ค้อนตีมึงใช้ไก่ตีอยู่นี่ฮะ ตรงนี้ กูเนี่ย ตีไม่โดนเนี่ย มันอยู่ไหนก็ไม่รู้นี่ไงก็ดู

แป๊บนึงนะอ๋อเขาวางยามึง มึงเลยวางสนุกกู ใช่ ใช่ ไม่รู้จะเถียงกันกูตอบก่อนเฮนเดอร์สันเดี๋ยวมันแกล้งกู

เอออ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวมันทางไง

หายเลย เฮีย เฮียโคตร ให้ข้อมูลให้ข้อมูล

เออ เฮ้ยอ้าวผิดไอ้ที่หลอกกูเหรอ

ไม่รู้

เดี๋ยวเดี๋ยว ตีตีอะไรอะ ไอ้นี่ ไอ้
ไปพอพอหมดแล้ว ฮาจิเมะอุเอสึเออ ยอมแล้วอะ ชิซุชิซุกะ

เอ็มบัปเป้ อ่า ถูกต้องครับ

เท โลกสินใจ ใช่ โอ้ อันแน่ พี่ปาก่อนเลยครับ เอาเฉลย

ถูกต้องครับ แต่ไม่กด

เฮ้ โอเคสี่ โอเคผ่าน โอเคสี่ด้วย โอเคสี่ ดูกติกาดิ เฮ้

เขาอะชอบ กูไม่ชอบเขา

โอเค เฮ้ยโอ้ยยอดเว้ย ถือว่าแฟร์

มีโล่รางวัลไหมดีใจจังเลย ได้ช่วย อะ เออใช่เอ้ย

อ๋อผู้หญิงก็แต่งอย่างนี้ เริ่ม มามา โอเค

ได้ ได้ได้ แป๊บนึงตามหลักอะมันน่าโดนคนเดียวนะ
จะได้โดนต่อว่าล้างยากคู่